เป็นประธานในการจัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ
เด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี

สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางวรรณฤดีกิจเจริญรุ่งโรจน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและ
ทานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการ ทหารตำรวจ จิตอาสาพระราชทานและประชาชนร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคูคลอง และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณคลองส
ธารณะตาตวน ซึ่งเป็นคลองระบายน้ำจากถนนพหลโยธินลงสู่แม่น้ำปิง
กิจกรรมครั้งนี้จิตอาสาได้ตัดแต่งกิ่งไม้ย่าและเก็บเศษขยะ

ซึ่งจะเป็นการป้องกันน้ำท่วมขังในพื้นที่ตำบลหนองหลวงและตำบลไม้งาม
ถ้าหากมีฝนตกหนักในช่วงฤดูฝน